บ้านที่ชัยภูมิพากันไปกินหมูกระทะ
แหมเย็นๆใช่ไหมฮะ กำลังมีความสุขเลยจำจนตายแน่นอน ค่ะ
เพราะว่ากลายเป็นว่ามื้อนี้เนี่ยต้องวิ่งหนีตายอลละหมานครับ
มีคนวิ่งเข้ามาหลบในร้านหมูกระทะเห็นไกลเอ้ายังมีคนวิ่งตามมานี่
คนกลุ่มนั้นมาพร้อมกับมีดดูเหตุการณ์ครับ

คือถ้าดิฉันนั่งทานอยู่นะเอาตรงนะดิฉันก็วิ่งหนีกระเจิงค่ะฮะ

เพราะว่าเนี่ยกลุ่มนี้กลุ่มคนเจ็บเนี่ยเขาวิ่งเข้ามาหลบ
คือหนีร้อนมาพึ่งเย็นที่ร้าน
กลุ่มคนก่อเหตุไม่หยุดนะฮะยังจะวิ่งเข้ามาแล้วเห็นไหม
คนใส่หมวกกันน็อกสีดำมือเขาเหมือนถือมีดดาบยาว ค่ะ
นี่ภาพในร้านนะฮะ คือคนหน้าร้านก็วิ่งเข้ามาหลบข้างในโอ้โห
คนในร้านเองก็วิ่งเข้าไปหลังร้าน คือวิ่งลึกเข้าไปลึกเข้าไป ค่ะ
คนเจ็บก็ขอวิ่งไปหลบด้วย เนี่ยครับ คนก่อเหตุก็ยังไม่หยุดฮะ
นี่พยายามจะเดินเข้ามาแล้วเห็นมือขวาเขาไหม เหมือนถืออาวุธด้วยครับ อืม ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งครับในอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ
แตกตื่นตกใจกันหมดทั้งร้านครับช่วงสองทุ่มเมื่อวานนี้
ต่อมาคุณพ่อของหนึ่งในฝ่ายคนที่บาดเจ็บชื่อว่าคุณพ่อจรครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย ลูกของคุณพ่อแล้วก็เพื่อนทั้งหมดสามคนขี่มอเตอร์ไซค์สีดำแดง
วิ่งมาเส้นถนนสายทรัพย์ใหญ่เทพสถิต ตอนที่ขี่มาบนถนนเนี่ยนะฮะ
กำลังจะเข้าตลาดนายางกลัก มีวัยรุ่นเจ้าถิ่นขี่มอเตอร์ไซค์สามคัน
มีทั้งหมดห้าคนนะฝั่งนู้นเนี่ยนะฮะ ไล่ฟันกลุ่มของลูกชาย
ลูกชายเนี่ยเป็นวัยรุ่นต่างถิ่น โดนกลุ่มเจ้าถิ่นไล่ฟัน
บิดรถหนีก็แล้วแต่ไม่พ้นถูกไล่ฟันหัวครับ
รถล้มก็เลยวิ่งมาขอความช่วยเหลือวิ่งเข้ามาที่ร้านหมูกระทะก่อนครับ
กลุ่มคนก่อเหตุมันก็ยังตามเข้ามา
โชคดีนะครับเจ้าของร้านพยายามไล่ให้กลุ่มวัยรุ่นนั้นออกไปจากร้าน
แล้วก็ตามตำรวจมาเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมาย
พ่อของคนเจ็บบอกเลยว่าอย่างนี้ต้องเอาผิดถึงที่สุด
ทำแบบนี้ไม่กลัวกฎหมายกันเลยนี่ เหิมเกริมเกินไปแล้วอืม
นี่ขนาดเขาหนีแล้วคนเขาอยู่ในร้านแล้วยังกล้าวิ่งเข้ามาอีก
ฟังคุณพ่อของคนเจ็บฮะ คนที่ก่อเหตุนะครับ มัน มันเหิมเกิมเกินเกินที่มนุษย์มนาเกินนะครับ ครับแต่เธอเกิดได้ว่าเล็กน้อยสามคนเนี่ยเขาว่าแลนไปขอความจันช่วยเหลือเนี่ย มันยังจะเกิดขึ้นมันครับ ครับ ครับ
ปกติลูกบ่ค่อยมันบ่มีเรื่องมีราวกับไผเลยคนคนผู้นี้ครับ นี่แหละครับก็คือ ครับ
ไปปุ๊บเนี่ยพ่อมีเรื่องแล้ว ผมก็ตกใจมาครับก็คือ ไปเขตไหนก็บอกว่าอยู่วังตะเท่าไล่มาแต่วังตะเท่าพุ่น
ก็ขอให้ติดตามล่ามันโตมันออกมาให้ได้

ดังนั้นก็เดี๋ยวคงต้องให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายนะฮะ
ว่ากันไปด้วยพยานหลักฐานทั้งหมดปมเหตุคืออะไร
ทั้งหมดทั้งมวลนี้รอให้ตำรวจทำหน้าที่ก่อนนะครับ
ส่วนคนเจ็บตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
อยู่ระหว่างการรักษาอาการบาดเจ็บครับ